สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมชัยรัตน์ถมยานะครับ
ติดตามประเด็นร้อนรอบวันในแบบเจาะลึกทั้งในและก็ต่างประเทศ
จะทำให้ไม่พลาดข่าวสำคัญของวัน
ในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีได้
แล้วก็สามารถรับชมสดผ่านทางเฟซบุ๊ก
โดยการเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ของไทยรัฐนะครับ
สำหรับความเคลื่อนไหวทางการเมืองตลอดทั้งวันนี้นะครับ
ก็มีความพยายามที่จะชี้ให้องค์กรต่างประเทศ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์การสหประชาชาติองค์การสหประชาชาตินะครับ
ในช่วงของการทำประชามติร่างรัฐมนูล
แต่ว่าเป็นการชี้แจงกันในคนละด้านคนละข้อมูลนะครับ
ในขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่า
หากว่าพบว่านปชใช้ข้อมูลบิดเบือนผ่านทางโซเชียลมีเดีย
ก็จะใช้กฎหมายดำเนินการในทันที

ทั้งนายกรัฐมนตรีและแก่นำนปช.
ต่างพยายามที่จะชี้แจงกับเลขาธิการองค์การสหประชาชาติ
ให้ทราบถึงความเคลื่อนไหวและสถานการณ์ที่ประเทศไทย
กำลังจะเดินหน้าไปสู่การทำประชามติ
โดยฝั่งแก่นำนปชไปร้องเรียนให้ยูเอ็นทราบว่า
ประเทศไทยยังปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นในทุกรูปแบบ
ขณะที่พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้โทรศัพท์ตรงไปถึงในบัญคีมุน
ให้เข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศว่า
มีบางพักบางกลุ่มยังไม่ยอมรับกฎกติกา
สิ้นเพราะว่ามันไม่ได้ ผมไม่อยากจะบอกว่ามันไม่ไม่ไม่ได้หวังดีกับเรามากนักหรอกนะ ผมก็ไม่ได้อวดอ้างว่าผมพวกผมเข้ามาผมรัก
ไว้ท่าน ผมให้ใครทำลายไม่ได้แค่นั้น

มันหนักแผ่นดินมากกว่า มันมันจะจมลงไปเพราะไอ้คนไม่ดีเหล่านี้นะ รับรองพรุ่งนี้สู้กันอีก
แก่นำนปชเข้ารายงานต่อสำนักงานค่าหลวงใหญ่
เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งองค์การสหประชาชาติประจำประเทศไทย
หลังไม่สามารถเปิดศูนย์ปราบโกงประชามติทั่วประเทศได้ว่า
สามารถเปิดศูนย์สำเร็จ ยี่สิบสี่ จังหวัด ถูกคุกคาม ยี่สิบสอง จังหวัด
เปิดไม่สำเร็จ สามสิบ จังหวัด ซึ่งถือเป็นการละเมิดสิทธิทางการเมือง
และสิทธิพลเมืองตามปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนอย่างชัดเจน
ตัวแทนของสหประชาชาติยืนยันนะครับว่า
มีความสนใจแล้วก็ติดตามสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
หลายครั้งก่อนหน้านี้ก็เคยแสดงท่าทีแสดงความห่วงใย มาถึงรัฐบาลไทย
ในกรณีที่เกี่ยวกับประเด็นของการเปิดพื้นที่
ให้ประชาชนทุกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็นกันอย่างมีเสรีภาพ
ผมเรียนนะครับ ว่าพวกผมเป็นคนไทย ไม่มีทาง ที่พวกผม จะไปฝักใฝ่ต่ออำนาจ ของชาติอื่น
หรือไม่มีทางที่พวกผมจะคาดหวังว่าจะใช้องค์กรด้านต่างประเทศมา
มีอิทธิพล เหนืออำนาจอธิปไตยของประเทศไทย
ดาบุญราชประหลัดกระทรวงมหาดไทย
รับได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด

เพื่อตรวจสอบกรณีชาวบ้านรับเงินขึ้นป้ายเปิดศูนย์ปราบโกงประชามติ
เพราะทราบจากหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งว่า
มีแก่นนำจ่ายเงินให้ชาวบ้านทางภาคอีสานทำ
หากเป็นเรื่องจริงก็ให้ตำรวจดำเนินการ
เช่นเดียวกับที่ประชุมสำนักงานเลขาธิการคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
กำชับให้ทุกหน่วยงานดำเนินการตามกฎหมายเต็ม
หากพบว่ายังมีความเคลื่อนไหว
เพื่อเปิดศูนย์ปราบโกงประชามติ
โดยเจ้าหน้าที่ได้รายงานผลการปฏิบัติงานของ

เมื่อวานนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยัน
จะใช้กฎหมายเอาผิดกับนปช.
หากยังเดินหน้าเปิดศูนย์ปราบโกงประชามติ
ดเบือนผ่านโซเชียลมีเดีย
ผมก็บอกแล้วว่าอย่าไปตั้งนะครับ
แล้วก็คือก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ห้ามนะ

ก็ไปสิครับไปเริ่มไปหากรกตเขา
คุณจตุพรท่านบอกว่า

มันตั้งยังไงเคยมาให้พูดอย่างนี้

แต่ว่าจตุพรมันตีความหมายผิด เออก็

แต่คำว่าตั้งได้เนี่ยท่านนายก

แต่ถ้าทำแล้วมันเกิดความบิดเบือน
โดนนะ ถ้าบิดเบือนโดนนะ

มีความเป็นห่วงว่าถ้ามันไปทำทางเฟซทำทางโซเชียลแล้ว บิดเบือน ประชาชนเข้าใจผิด อ่าบิดเบือนก็ต้องถูกจับ
ถึงด้านอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็โดนโดนเขาก็มีมี

ทางคสชจะมีสั่งการอะไรเป็นพิเศษไหมครับเพราะว่าถ้า ไม่

กระทั่งมันไม่สามารถที่ลงประชามติได้นะ

คณะกรรมการการเลือกตั้งจะชี้แจงความคืบหน้า
ในกระบวนการจัดทำประชามติ
ให้คณะทูตานุทูตจากทุกประเทศได้เข้าใจ

ขณะที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
จะประชุมเพื่อสรุปการลงพื้นที่

เผยแพร่ประชาธิปไตยระดับหมู่บ้าน

ไม่ได้ไปชี้นำร่างรัฐธรรมนูลซึ่งหากพบว่ามีผู้เผยแพร่
ข้อมูลอันเป็นเท็จก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ที่จะต้องดำเนินการเอาผิดไม่ใช่โยนมาให้กรทดำเนินการเอง